นี่คือเป็นความรักของแม่มากเลยลูกชายแม่อายุจะสามสิบแล้วนะ
ไม่มีงานทำอยู่ที่ห้องรักลูกมากไง
คิดดูสิแม่ขอลากิจเลยนะเพื่อที่จะเอาข้าวกลางวันมาให้ลูกชายที่ห้อง
แล้วตอนแม่ฮิ้วเข้ากล่องมาถึงปั๊บเปิดประตูปั๊บ
ครับแม่ พี่ดูก่อนลูกขอบคุณครับแม่จริงไหม
ทำอะไร ขอบคุณดิ
ไม่ขอบคุณเหรอเมื่อกี้ทำไมด่า
แม่จ้องตาลูกอยู่ลูกก็จ้องตาแม่
เขาดูบอลอยู่เหรอหรือไง โหพี่เบิร์ตอยู่บ้านไงใส่เสื้อบอล
ไม่แล้วถ้าเกิดดูบอลนี่เห็นเซ็นเซอร์ใช่ไหม เนี่ย เออ
แม่หยิบมือถือมาถ่ายคลิปนี้ไว้

เอาคลิปนี้ส่งให้ตำรวจ

กล่องข้าวน้อยหิวหรือไงที่ที่เคยอ่านข่าวเจอ

ยังไม่ฆ่านะอันนี้อันนี้คือด่ากับทำร้าย
คลิปนี้ค่ะแม่อายุห้าสิบเอ็ดปี
กับลูกชายคนดีของแม่รัชพลอายุยี่สิบแปดปี
แล้วตะโกนด่าแม่จ้องหน้าแม่
นี่อยู่ที่ห้องพักที่อำเภอสัตหีบนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันซืนนะนะ

อลวาดพังข้าวของทำร้ายร่างกาย
ฉันก็ได้รับบาดเจ็บคนนี้คือแม่ค่ะ

พวกอาวุธต่างที่ต้องมีอะไรเหล็กง่ามอะไรพวกนี้โล่ก็ต้องมาค่ะ

เมื่อกี้ในห้องเห็นใช่ไหมดูข้าวของเกลือนเลย
ซึ่ง เจ้าหน้าที่บอกว่ามีอุปกรณ์เสพยาตกอยู่ชุดหนึ่งด้วย
แล้วตำรวจใช้เวลาอยู่สักพักนึงเลยนะ
สักประมาณเป็นสิบนาทีค่ะ
ถึงจะสามารถคุมตัวนายรัชพลคนนี้ได้
แล้วพอคุมตัวลงข้างล่างนี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เห็นหน้าแม่เป็นยังไงสำนึกไหมสำนึก
ให้ดูค่ะ ผมไม่มีอะไรในตัวหรอก
ตำรวจพี่ทำตามหน้าที่ แล้วแม่เป็นไร แม่ทำร้ายจิตใจ
เนี้ย โอ้โหแม่อุตส่าห์เอาข้าวมาให้ เออแล้วแม่

แม่ทำร้ายจิตใจ ใครทำ ไม่มีอะไร
หนูยังไม่ทำงานหนูอยู่บ้าน
แล้วก็แม่เอาข้าวมาให้หนูนี่มันทำร้ายจิตใจหนูมากเลยเหรอ
แม่นะเล่าให้ฟังว่าลูกคนดีของแม่เนี่ย
พ้นโทษคดียาเสพติดมาได้สักสองเดือน
ออกมาปั๊บไม่มีงานทำแล้วก็เสพยาเหมือนเดิมเลย
คือพ้นโทษออกมาแต่ว่าได้บำบัดบ้างหรือเปล่าเนี่ย

คือแม่พยายามติดต่อส่งตัวไปบำบัดรักษานะ
แต่ว่าด้วยความที่ก็ยังเสพยาอ้าวแล้วทำยังไงอะ
ทีนี้แม่บอกว่าไอ้วันที่เกิดเรื่องน่ะเมื่อวันซืนเนี่ยนะ
แม่ขอที่ทำงานเลยนายคะหนูขอลากิจสักสักชั่วโมงนึงได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาข้าวไปให้ลูกกลางวันแล้วหนูกลัวลูกหิว
แล้วพอมาถึงปั๊บซื้อเข้ากล่องมาเรียบร้อย
เปิดประตูมาเจอลูกในสภาพแบบนั้นก็เลยถ่ายคลิป
ทีนี้เห็นในมุมแม่ไปแล้วนะเพื่อนบ้านเขาบอกว่าไงรู้ไหม
บอกว่าแม่น่ะ ตอนนี้นะคือไม่ใช่แค่แม่ระแวงเพื่อนบ้านเองก็ระแวง

เพราะว่าอะไรอะตัวลูกแม่นะมันไปอารวาสคุกคามไปห้องเพื่อนบ้านแล้ว อืม
ก็เลยอยากให้ตำรวจจัดการส่งตัวไปบำบัดให้มันหายขาดสักทีนะคะ